เชฟกระทะหล่อ
เชฟเก้าฐานชนยาวิละ
เชฟหน้าใหม่แห่งวงการอาหารไทย
ที่มาพร้อมดีกรีนักแสดงและนายแบบ
กลับมาแล้วนะคะ
กลับมาอยู่กับช่วงเชฟกระทะหล่อของเรานะคะ

สาว กาวอยู่นี่กาวอยู่นี่นะจ๊ะ

พอจะให้คำอธิบายกลิ่นแม่ได้ไหมคะ?

เพราะว่าอยู่ใกล้แม่กลิ่นแม่เป็นไงคะ
กลิ่นแรง กลิ่นแรงมาก ไปถึงกลิ่นหอมครับกลิ่นหอม
อย่างนี้ช่วงนี้เราลงมือทำกันเลยดีกว่าค่ะอารมณ์เสียนะคะเมนูแซ่บๆของเราคือ วันนี้จะมาทำอ่า
แกงส้มปลาช่อนครับ ทอด แกงส้มปลาช่อน ทอด

และส่วนผสมของเมนูแกงส้มปลาช่อนทอด

ชัดเจนทุกครั้งที่แบ่งทีมแม่มีความสุขมาก
เพราะแม่จะได้ครอบครองเชฟหล่อไว้เสมอ

เริ่มนะคะตำก่อนไหม

ใช่ครับต้องเริ่มจากพริกแกงก่อนครับ
ละเอียดแล้วก็ใส่นี่ครับตามขั้นตอนเลยครับ

เริ่มแรกค่ะเชฟ เชฟคกนู้น

ค่อนข้างเผ็ดเนอะ โอเค แซ่บอยู่พริกแห้งนี่เป็นพริกพริก ตอนเรา

ต้องเอาพริกมาซอยด้วยเหรอเพื่อให้ตำ

อียดเหมือนกับตำเองครับ โถเชฟมาให้เถอะค่ะคุณแม่ตำให้โขลกให้คุณแม่เด่นมากเลยนะ จริงเหรอ
ครับ โอเคครับ อุ้ยแม่ สุดยอดมากเลยครับ
แม่เนื้อเนื้อแม่มันกระเด้งค่ะตรงเนี้ย เฮ้ยแม่เก่งอย่างแรงเลยเว้ย มางั้นพี่กาวตำต่อเลย

หอมแดงกรุบกริบนิดหน่อยเลย

อยากเข้ามาใกล้เชฟของคุณแม่มากค่ะ

แม่รู้ได้ไงอะ แหมกาวแม่ทำมาก่อน
แม่ทำมาก่อน แม่ทำมาก่อน

พี่ไม่ทำท่าจับสากอย่างนั้นสิลูก

พี่ก็ทำผิดอีกแล้วค่ะ เหรอ โอ้ย
แล้วแต่กรรมของแม่นะครับ
ขั้นตอนต่อไปเราจะต้องทำยังไงต่อคะ

เพื่อจะให้น้ำพริกแกงมันกลม

แกงส้มก็จะซื้อพริกแกงมาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ถ้าแบบง่ายก็ต้องซื้ออะไรอย่างนี้ครับ
แต่ว่าอยากได้รสชาติแบบบ้านๆแบบ

ตำไว้นานขนาดไหนยังไง
เชฟคะแต่หน้าตาเชฟไม่เข้ากับอาหารไทยเลยอะ

โอ้ชอบทำอาหารทุกทุกอย่างนะแต่ว่า

อะพอตำเสร็จแล้วตอนนี้ใส่อะไรต่อคะ เดี๋ยว

แม่ก็แบ่งครึ่งแล้วค่อยตำเพราะเราต้องตำอยู่แล้ว
เดี๋ยวแม่ใช้มีดนะ

นี่มันเหมือนทำขนมจีนน้ำยาปูของกาวเลยอะ ใช่อ๋อ

นี่จริงทำเป็นน้ำพริกได้เลยเนอะ

ก็จะหนังหนังก็จะละลายใช่ครับ
เข้าแบบโอ้โห เข้าเนื้อเขาเรียกเข้าเนื้อ

ใช่ ชอบชอบอะไรเนี่ยโอ้ย

เนื้อปลาช่อนต้มลงไปโขลกกับเครื่องแกงแบบนี้ก็เพราะเป็นเคล็ดลับสูตรเด็ดที่ทำให้เครื่องแกงแกงส้มของคุณหอมหวาน
อร่อยเข้มข้นมากยิ่งขึ้น เพียงเท่านี้น้ำแกงส้มของคุณแม่บ้านก็จะอร่อยรสสุดๆไปเลยล่ะค่ะ

นิดนึงนะคะ เพราะว่าของเรามีเนื้อปลาน้อย เชฟเชฟเชฟตำหนังให้ละเอียดให้หน่อยค่ะ อืม พอกรุบกริบครับ ใช่ ได้ได้ครับ อุ้ยของเราก็ดีนะอาพิษไม่ใช่ไม่ดีนะเนี่ยดีทำเป็นน้ำพริกอย่างที่ว่า
เชฟเราตำมาสักพักแล้วพอยัง อืมสีโอเคแล้วนะครับ ใช่ฮะ โอเคแล้วเหรอ โอเคยัง เดี๋ยวเอาใส่ถ้วยดีกว่าเนาะ โอเคแล้วนะ
ได้แล้วครับ ครับ ของพี่ พี่ท็อปสีสวยงามมากครับ ได้นะ ใจนะพี่กัง ของเราเป็นยังไงคะ ตายแล้ว มา

ตอนนี้นะพริกแกงของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะตอนนี้ได้กลิ่นก็แซ่บแบบอยากเอามาประกอบร่างเร็วมากเลย
หิวแล้วอะ เออเฮ้ยหิวท้องร้องเลยอะ อยากต้มแกงส้มนะ แล้วช่วงหน้านะคะ ตอนนี้พักสักครู่ค่ะ เก่ง
เห้อหิวท้องร้องเลยล่ะ